คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะบอกเลยนะสนุกสนานแน่นอน
เพราะอะไรรู้ไหมเขามีการจับรางวัลกันด้วย
จับรางวัลกันเพื่ออะไรเพื่อจูงใจให้ประชาชนในพื้นที่
ไปถกแขนเสื้อฉีดวัคซีน

ไป ไปกันเลยนี่จับออกมาแล้ว สี่ ศูนย์ หนึ่ง แอด

แต่รางวัลที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองเขาจับขึ้นมาเนี่ย
มันคือการแจกรางวัลเพื่อกระตุ้นให้คนในพื้นที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีน

คือเขาเล่าที่มาที่ไปก่อนคือในชุมชนเขามีปัญหาบางอย่าง
อย่างนี้ที่ผ่านมาในพื้นที่เนี่ยประมาณสักสองหมื่นคนนะฮะเนี่ยฮะ
มาลงทะเบียนฉีดวัคซีนเนี่ยน้อยมากประมาณสัก สองพัน คนเอง

ใช่ไหมเออเอางี้คือเขาบอกว่ากลัวประชาชนในพื้นที่เขายังกลัวเรื่องการฉีดวัคซีนกันอยู่
ยังไม่มั่นใจว่าอย่างนั้นเถอะทางผู้นำชุมชนนะครับเขาทำการประชาสัมพันธ์ให้คนในพื้นที่ทราบ
และทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและผู้นำชุมชนเขาก็มาเลยแบบนี้
อธิบายอย่างเดียวไม่พอต้องทำให้ดูเป็นแบบอย่าง เขามาฉีดเลยครับ
มาฉีดวัคซีนเป็นแบบอย่างให้กับประชาชนได้ได้เห็นกันประชาชนเริ่มเข้าใจแล้ว
จากนั้นนะครับยังไงดิก็เริ่มประชาสัมพันธ์แล้วก็หาแรงจูงใจเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ทางอบตเขาก็ได้ขอสนับสนุนรางวัลจากบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนที่เข้ารับการฉีดวัคซีน
แจกอะไรบ้าง ข้าวข้าวสารละมั้ง แจกอะไรฮะ ของจำเป็น
อีกสิบห้ารางวัล ว้าว รางวัลใหญ่ อยากได้ทองไหมเล่า จัดให้ทองคำสองสลึง คือ อยากได้สิ
แล้วมีผู้โชคดีได้รับไปแล้วด้วย แล้วตอนนี้นะได้รับการตอบรับดี ใครกัน
หลายคนนะครับเริ่มอยากจะย้ายสัมมโนครัวไปอยู่ที่นี่แล้ว
เพื่อที่จะไปฉีดวัคซีนที่นี่แล้วได้ลุ้นทองฮะ

อย่างแรกคือคุณให้ความรู้คนก่อน
ให้เขาได้ตัดสินใจเองก่อนว่าคุณจะเลือกฉีดไม่ฉีด
แล้วอย่างที่สองเพิ่มเติมด้วยแรงจูงใจ

เนี่ยเอาผมบอกตรงคนไทยชอบ

คุณชนะ

ไม่เคยภูมิใจกับคุณเท่านี้มาก่อนเลย

ดีแล้วดีแล้วไปฉีดกัน